ในวันนี้ตลอดข่าวของเรามีบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะ

หมอไก่พพาธินีมาพูดกับเราถึงเรื่องของดวงชะตาแต่ละราศีที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้า
พูดผ่านไปทั้งหมดหกราศีด้วยกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เราบอกไปก็คือ
หมอไก่พอพาทินีจะมาเผยดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับราศีอีก หก ราศีที่เหลือ

แล้วไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหหมอไก่

มาวันเสาร์ด้วยไม่หยุดหรอกครับ
ไม่หยุดค่ะคุณผู้ชมดิฉันทำได้
เห็นไหมเหมือนคุณชนะเลยถ้าทำงานมีความสุขวันหยุดเราก็ไม่จำเป็น

มาพบกันวันเสาร์เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายๆคนอะ
รอคอยที่อยากจะรู้ว่ายังไม่ถึงราศีฉันเลย
เมื่อวานนี้เราเล่ากันไปทั้งหมดหกราศีใช่ไหมคะ
ดวงจะเปลี่ยนแปลงในช่วงปี สองพันห้า

อ๋อราศีตุลเป็นไง
ชาวราศีตุลเนี่ยโอ้โหชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากนะคะ
คือไม่แบบอยู่ไม่ติดที่เลยนะ
ไปหนุนไปหนีอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วคือชาวราศีตุลเนี่ยคืองานจะเยอะมาก ในช่วงปีหน้า อ๋อ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลทำงานสักสิบอย่าง
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสักประมาณเจ็ดอย่าง

ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

ต้องทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก

ต้องเตรียมยาแก้ปวดเอาไว้ข้างตัวเลย

คืออาจจะปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองภายในองค์กร

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติคุณเนี่ยไม่ได้เอามันมาใส่ใจ

ก็ต้องไม่ต้องใส่ใจเรื่องการมงการเมืองอะไรที่มันเกิดขึ้นในองค์กรเนาะ

แต่ว่าเรื่องการเงินต้องระวังนิดหนึ่ง
เพราะว่าชาวราศีตุลมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะ

ค่าใช้จ่ายที่มันเลื้อลางคือต้องจ่ายเรื่อย
เหมือนกับแบบต้องผ่อนหรือว่ามีหนี้สินอะไรบางอย่าง
เอาล่ะราศีตุลคุณเป็นคนมีค่านะ

ต้องเตรียมเรื่องของเงินการเงินไว้ให้ดีนะ

ต่อมาเลยนะก็คือชาวราศีพิจิกษ์

ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ในเรื่องของหน้าที่การงาน

ช่วงปีก่อนเนี่ยอาจจะแบบมีบางช่วงที่สะดุดบ้าง

มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
หรือว่าถ้าอยากทำอะไรให้ลงมือทำเลย
แต่ว่าให้ลงมือทำก่อนเดือนกันยายนปีหน้า

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหลังกันยายนไปแล้ว
อยากจะทำเนี่ยมันก็อาจจะมีอุปสรรคมาให้แบบทำไม่ได้

งั้นทางที่ดีควรจะรีบวางแผนตั้งแต่ช่วงนี้เลย

ปีหน้าลงมือทำเลยเป็นเลิกดีอย่างยิ่งค่ะ

การเงินเนี่ยเรียกว่าดีมากสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ

มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ

ใครที่แบบว่าไปรออยู่แถวต้นตะเคียนอันนี้มีลุ้นนะ

แต่ยังไงซะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเรื่องของโชคลาภ
ถือว่าราศีพิจิกษ์นี่ดีขึ้นจากปีที่ผ่านมา

คือชาวราศีพิจิกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่มากพอสมควร

ใช่ค่ะก็คือรายได้มากรายจ่ายก็มาก
ไม่ได้มีปัญหาที่ขาเข้าแต่มีปัญหาที่ขาออก

ต่อมานะคะก็คือชาวราศีธนู ธนู
ชาวราศีธนูเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิด
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแบบเจออุปสรรคมาเยอะมีปัญหาเยอะ
จะทำอะไรมันก็แบบสมหวังยาก
แต่ว่าพอปีหกสามแล้วคือดวงมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อุปสรรคเนี่ยมันก็หดหายกลับกลายเป็นความสำเร็จ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ดีในการที่จะทำให้ราศีธนูประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรเนี่ยให้เข้าหาผู้ใหญ่ ถึงจะประสบความสำเร็จได้ง่าย

เพราะฉะนั้นปีใหม่แบบนี้แนะนำนะซื้อของฟงของฝาก
ค่ะไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหม โอกาสดีเลย
นะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร
แถมมีโอกาสได้ลุ้นในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ด้วย

มีโชคหลายราศีเหมือนกันนะได้ลุ้นกันไปนะคะสำหรับราศีธนูค่ะ
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรต้องอดทนให้มากเลย มังกร มังกรค่ะ
ปีหน้าเนี่ยเหนื่อย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่ต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันอดทน
หนทางไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ บางทีมันก็แซมไปด้วยหนามกุหลาบบ้าง
นิดหน่อยตำบ้างแทงบ้าง นักรบที่ประสบความสำเร็จมันต้องมีบาดแผล
ปีหน้าเนี่ยงานหนักงานเยอะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ครับ
อดทนเข้าไว้แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะด้วยความที่ชาวราศีมังกรเนี่ยทำงานเยอะมากค่ะ
ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง ทำงานหนักจนบางทีก็น็อตหลุด

เป็นวิธีแก้เคล็ดอย่างหนึ่งซึ่งจริงแล้วอาจจะไปตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้
เพราะว่ารับปีใหม่หรืออยากจะทำบุญอีกวิธีก็คือบริจาคโลหิต
หรือบริจาคเลือดแบบนี้ใน
ช่วงปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
หลายหน่วยงานเขาก็จัดกิจกรรมแบบนี้ด้วยครับ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย

ค่าใช้จ่ายมากนะคือมีรายได้มาก

อาจจะแบบว่ามีเรื่องบางอย่างที่คุณอยากจะซื้อ

อยากจะเป็นเจ้าของนี่แหละสิ่งนี้จะทำให้กระเป๋าคุณแบน อ๋อ

แต่ว่ามีการวางแผนไว้ ก็ต้องระวังเนาะ

อันนี้ก็คือสำหรับชาวราศีมังกร

ชาวราศีกุมนะคะช่วงปีหกสองเนี่ย
ทำงานหนักทำงานเยอะแต่ก็เหมือนกับแบบทำงานแบบปิดทองหลังพระ
คือไม่มีใครเห็นผลงานของคุณ

ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยบางทีก็น้อยเนื้อต่ำใจ
นะคะแบบว่าน้อยใจว่าทำไมเราทำงานหนักแล้วทำไมถึงแบบว่าไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเลย
ไก่สังเกตไหมพอพูดถึงราศีกุมเนี่ย
คนบางคนเริ่มมีอาการนะ คือราศีของน้องใบตองนั่นเอง
ใช่ค่ะน้อยเนื้อต่ำใจแล้วยังไงคะหมอไก่
อ่านะคะแต่ว่าไม่ต้องคิดมากไป
เพราะว่าปีหกสามเนี่ยดวงจะดีขึ้นนะคะ
ก็คือการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อืม
หรือว่าจะได้ค่าตอบแทนจากการทำงานได้เงินพูดง่ายๆได้เงินมากขึ้น

นะคะต้องรีบจับเอาไว้ เพราะว่าเงินจะเยอะนะคะ

นี่ราศีคนมีตังค์ ค่ะ ราศีจับค่ะ แล้วยังไงต่อ
คะหมอไก่ อ่าหรือว่าถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยที่แบบว่าจ้
การงานไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ อยากอยากย้ายไหมอยากย้ายไหม เอาพูดตรงนี้เลยนะ
ต่อหน้าธารกำนันและท่านผู้บริหารดูอยู่
ไม่เป็นไรหรอกที่เรื่องย้ายงานไม่สำคัญตำแหน่งก้าวหน้าก็พอ
มีอะไรจะอยากจะแนะนำราศีกุมไหมฮะ
ชาวราศีกุมเนี่ยอีกเรื่องที่ดีก็คือเรื่องของเงินเงินทองทอง
เรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้า ค่ะ
สมมติว่าจะลงทุนในช่วงปีหกสามถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
แต่ถ้าจะลงทุนอะไรก็ต้องดูให้ดีศึกษาหาข้อมูลให้ดีซะก่อนนะ

ถูกต้องผ่านไปแล้วนะคะสำหรับราศีกุมราศีต่อไปก็คือ

ชาวราศรีมีนเนี่ยเรียกว่ามาเงียบๆตลอดเขาเรียกว่าเป็นราศีม้ามืดนะ

ช่วงที่ผ่านมาการงานเงียบมากไม่ค่อยมีอะไรกระเตื้องค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าจะประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนเลย
ในช่วงปีหกสามคือการงานคือดีมาก
คือพอเปลี่ยนปีปุ๊บนี่ก็เปลี่ยนชะตาชีวิตจากหน้ามือไปหลังมือเลยเหรอ

แต่ชาวราศรีมีนต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะว่างานเยอะ
งานเยอะแต่ว่าจะประสบความสำเร็จ

ส่วนในเรื่องของเงินแน่นอนงานมากเงินย่อมมากตามไปด้วย

ก็ทุกราศีนะยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินเพราะฉะนั้นแล้วยังไง
สองมือเรานี่แหละลงมือทำกันนะคะ
ฟังเอาไว้เนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่พอฟังแล้วเนี่ยเราก็มาปรับกับชีวิตของเราว่าต้องใช้ยังไง
ให้มีสติแบบไหนคือเมื่อวานวันศุกร์เราก็เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วอีกหกราศี
วันนี้ก็อีกหกราศีก็ครบแล้ว
สิบสองราศีแล้วหมอไก่คะสิบสองราศีนี้ราศีไหนที่ดูแล้วปังมากที่สุด
ถ้าปังมากที่สุดเนี่ยจะมีสองราศี ก็คือชาวราศีธนูแล้วก็ชาวราศีมีน ก็คือ
ที่แบบว่าโอ้โหงานมากเงินมากดีไปหมดเลยนะยิ่งชาวราศีธนูเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมาคือปัญหาอุปสรรคเยอะ
พอปีหกสามเนี่ยดวงดีขึ้นเนี่ยมันก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าแบบมันดีขึ้น ครับ
แต่ชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าดวงมันเรียบเงียบมาตลอดนะพอหกสามเนี่ยโอ้โหงานเยอะ
คือราศีที่คาดว่าจะดวงดีสุดแต่ที่ต้องระวังล่ะสักหนึ่งราศีก็ได้ที่แบบว่าต้องระวังมากที่สุดเลย

คือโอกาสที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือมี
แต่ว่าบางคนอาจจะแบบท้อแท้ใจแล้วก็ออกไปก่อน

ก็ต้องอดทนกันก็แล้วกันสู้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกราศีนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูครบทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่ นะคะ ขอบคุณ หมอไก่นะครับ